คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นวันอำลา
พระเอกหนุ่มผู้ล่วงลับตัวสรรยูเป็นวันสุดท้ายนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งก็มีพิธีพระราชทานเพลิงศพด้วย
โดยมีคนทั้งในและนอกวงการบันเทิงมาร่วมงานกันมากมายเลยนะคะ
ที่วัดนาคปรกเขตภาษีเจริญ
ตั้งแต่ช่วงเที่ยงก็มีบุคคลสำคัญทั้งในและนอกวงการ
เหล่านักแสดงและพี่น้องประชาชนเดินทางมาร่วมในพิธีอย่างเนืองแน่นค่ะ
โดยก่อนเริ่มพิธีนะคะทางเปิ้ลหัทยาภรรยา
ได้เปิดใจกับสื่อมวลชนว่าแม้พี่ตัวสามีจะจากไปแล้ว
แต่ความรักของเขาจะยังอยู่กับเธอและลูกๆเสมอ พร้อมกับเล่าถึงที่มาของหนังสือประวัติพี่ตัวว่า เจ้าตัวให้คนที่รักพี่ตัวได้กลั่นกรองความรู้สึกออกมาลงในหนังสือเล่มนี้
และตั้งใจให้ทุกคนที่ได้รับเก็บไว้เป็นความทรงจำค่ะ ตัวตนของพี่ตัวเป็นคนชอบเขียนหนังสือปาฏิหาริย์ก็มีจริงนะคะคือพี่อั๋นแล้วก็เพื่อนๆถาปัตจุฬาก็ร่วมกันระดมรูปภาพ ระดมความคิดระดมบทความพี่ตัวทุกครั้งที่ถามเขาก็จะบอกว่าความรักสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตเพราะเขารักการแสดงเขาก็เลยทำมันด้วยความรักหรือว่าครอบครัวก็ตามก็เลย
จากนั้นค่ะก็มีพิธีทางศาสนานะคะเป็นการแสดงธรรม
โดยท่านววชิระเมธีและต่อด้วยการแสดงอาลัยสี่ชุด
ไม่ว่าจะเป็นการขับร้องเพลงสถาบันของเพื่อนพี่น้องชาวสวนกุหลาบค่ะ
โชว์เดี่ยวแซ็กโซโฟนของแตงภูสิตการขับลำนำบทกวี
โดยอาจารย์นวรัฐพงภัยบูลศิลปินแห่งชาติ
พร้อมพี่โก้มิสเตอร์แซคแมนกับพี่หนึ่งจักรวาลนะคะ
และปิดท้ายด้วยพี่ตู่นันทิดาที่ยกให้พี่ตัวเป็นนักแสดงในดวงใจ
ก็ได้ขับร้องเพลงพักตรงนี้เพื่อส่งพระเอกผู้ล่วงลับกลับสู่สวรรค์ค่ะ
หลังเสร็จสิ้นพิธีพระราชทานเพลิงศพนะคะพี่ตู่นันทิดาก็ออกมาเปิดใจ
ถึงเหตุผลที่เลือกบทเพลงนี้
พร้อมกับบอกว่าจะเป็นกำลังใจให้ครอบครัว
ตัวเสมอ ส่วนพี่นกสินใจเองค่ะก็เปิดใจทั้งน้ำตาเลย
ว่าใจหายที่ต้องสูญเสียบุคคลอันทรงคุณค่าของวงการไป
แต่ถึงอย่างไรก็เชื่อว่าพี่ตัวจะอยู่ในใจของทุกคนค่ะ
ตอนท้ายที่บอกว่าตื่นขึ้นมาแล้วเดินต่อไปตามทาง
พี่เอกก็เลยบอกตื่นคำนี้ดีนะตู่ตื่นคำนี้เนี่ยสำหรับพี่แล้วเนี่ย
คือการตื่นรู้ ตื่นรู้ตื่นที่ไหนก็สงบ
เส้นทางที่สุภาพบุรุษคนนี้เดินมาเนี่ย
เป็นเส้นแห่งความดีงามที่ผู้ชายคนนี้กระทำมาตลอด
เป็น guardian angel ให้ลูกๆทุกคนให้ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน

ใจหายตั้งแต่วันที่รู้ข่าวแล้วค่ะ
เรายังวาดหวังว่าเออวันหนึ่งจะได้แบบ

ใครที่ที่ได้เป็นนักแสดง

จะมีงานที่ดีที่เก็บไว้ไว้

แต่เชื่อเหลือเกินนะคะว่าผลงานและสิ่งดี
ที่พี่ตัวทำจะอยู่ในใจของแฟน